รวมทั้งส่งผลถึงประเทศไทยด้วยนะคะ แป้งมองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
เนื่องจากว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของแต่ละประเทศ ก็คือคนในชาติ
เพราะฉะนั้นสุขภาพของคนในชาติ คนนี่คือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของประเทศชาติ
ถ้าร่างกายสุขภาพกายรวมทั้งสุขภาพใจของคนในชาติเนี่ย ไม่แข็งแรง
ไม่มีความสุขมีความวิตกกังวลแล้ว มันก็จะส่งผลไปถึงทุกสิ่งทุกอย่าง
ส่งผลถึงครอบครัว ส่งผลถึงเศรษฐกิจ ส่งผลถึงความมั่นคงในทุกแง่มุม
วันนี้แป้งคิดว่าเราทราบแล้วล่ะว่าสถานการณ์วันนี้มันมาถึงจุดที่ อันตรายมากนะคะ
เราในฐานะคนไทยคนหนึ่ง แป้งก็อยากจะให้ทุกคนใช้สติ
เพราะสติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราไม่ทราบเลยว่าโรคนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเรา
หรือว่าญาติพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงานได้เมื่อไหร่นะคะ
ถ้าเกิดขึ้นเราต้องคิดว่าเราต้องมีสติ และเราต้องสำคัญที่สุดนะคะ
เราอย่า รักตัวเองเพียงคนเดียว เพราะ ความรักอันนี้ต้องเผื่อแผ่ถึงทุกคนด้วย
สำหรับแป้งแล้วถ้าเราเป็นเราต้องแจ้งอย่างที่เขาทำไทม์ไลน์ย้อนหลัง สิบสี่ วันว่าเราพบใครบ้าง
ในขณะเดียวกันทุกคนก็ทราบว่าวันนี้คนที่หนักที่สุดคือ
บุคลากรทางการแพทย์ แน่นอนค่ะ โรงพยาบาลไม่มีวันพอ ยายังไม่พอ ณ วันนี้ยังไม่พอ
เพราะฉะนั้น กำลังใจทุกกำลังใจก็ให้บุคลากรทางการแพทย์ เพราะเขาเป็นคนที่จะรักษาเวลาเราเจ็บป่วย
วันนี้แก้คนเดียวไม่ได้แน่นอน แป้งว่าภาครัฐก็แก้คนเดียวไม่ได้ ภาคเอกชนก็แก้คนเดียวไม่ได้ มันเป็นการรวมพลังของคนไทยทั้งชาติ วันนี้แป้งคิดว่าคนไทยทั้งชาติเนี่ยจะได้
แสดงศักยภาพของคนไทย เพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศไทยของเรา เราจะผ่านไปให้ได้
จะผ่านได้ไม่ได้อยู่ที่ตัวพวกเราเอง แล้วแป้งเชื่อว่าวันนี้ในวันที่เกิดวิกฤต
ก็จะได้เห็นโอกาสของ ศักยภาพของคนไทยที่มีความตั้งใจจริงที่จะทำเพื่อส่วนรวม